เรื่องของการตั้งบริษัทนอมินีมีแม่บ้านมีรอปภเกี่ยวข้องกับการทำธุรกรรม
แล้ววันนี้ก็โชว์ภาพกราฟิกเป็นคอนโดมิเนียมสูงตั้งอยู่กลางเมือง
อธิบายบอกว่าตรงนี้เป็นที่ดินที่ถือว่ามีมูลค่าสูงสุดในประเทศไทย
โดมิเนียมในภาพนี้ค่ะสร้างเสร็จแล้วตั้งอยู่ใจกลางถนนทองหล่อ
แล้วคนที่เป็นเจ้าของที่ดินตรงนี้เป็นบริษัทอสังหาริมทรัพย์ขนาดใหญ่ของประเทศ
คุณชูวิทย์บอกว่าที่ดินบนถนนทางหล่อปัจจุบัน
ถูกนำมาสร้างเป็นคอนโดมิเนียมแต่เดิมนั้นเป็นที่ดินเปล่า

โฉนดถูกสร้างเป็นคอนโดมิเนียมเรียบร้อย
อีกหนึ่งโฉนดยังไม่ได้ปลูกสร้างอะไร
แรกเริ่มนั้นที่ดินผืนนี้เนี่ยถือครองโดยบริษัทหนึ่ง
มีผู้ถือหุ้นสี่คนแล้วก็ถูกเอาไปจดจำนอง
หลังจากนั้นบริษัทถูกซื้อหุ้นเปลี่ยนชื่อผู้ครอบครองมีสามคน

และพีรพงศ์ถือหุ้น
ทั้งสามคนนี้เนี่ยคุณชูวิทย์บอกว่ารับหน้าที่เป็นนอมินีนะคะ
โดยคุณชุวิตก็เปิดข้อมูลของผู้ถือหุ้นรายใหญ่
คือนายพินิษฐ์นะคะอยู่ที่จังหวัดมหาสารคาม
มีการเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ประกอบอาชีพเป็นแม่บ้าน
ส่วนสมศักดิ์และพีรพงศ์นั้นมีอาชีพเป็นพนักงานรักษาความปลอดภัย

คุณชุวิตอ้างว่าการที่บริษัทแสนสิริไม่ซื้อที่ดินโดยตรง
และให้บริษัทลูกไปจ่ายให้นอมินีและนอมินีมาซื้อที่ดินแทน
จนเหลือเงินส่วนต่าง สี่ร้อยสามสิบห้า ล้านบาท
คุณชุวิตก็ตั้งคำถามว่า สี่ร้อยสามสิบห้า ล้านบาทนั้นหายไปไหนค่ะ
ให้อนวัตเป็นบริษัทลูกซึ่งคุณถือเอง ไปจัดตั้งนอมินี และนอมินีต่างๆเหล่านี้มีอาชีพเป็นแม่บ้านกับรปภกู้เงินคุณห้าร้อยหกสิบห้ากู้เงินคุณพันล้านเพื่อเอาไปจ่ายเจ้าของเก่าห้าร้อยหกสิบห้าล้าน ไอ้สองคนนี้ มันก็เอาไปจ่ายห้าร้อยหกสิบห้าล้านที่เหลือ
ผมตั้งคำถามว่ามันหายไปไหน
ปั่นที่บวมเงิน ตัดตอน ตัดไป สี่ร้อยสามสิบห้า
คุณจะบอกไม่ได้เลยว่าคุณไม่รู้เรื่อง
ผมรู้แล้ว
เจ้านายคุณท่านทักษิณนี่ซุกหุ้น

คุณเอาเงินผู้ถือหุ้นไปพันหนึ่ง
แทนที่คุณจะซื้อห้าร้อยหกสิบห้าล้าน
คุณก็ตั้งบริษัทไปซื้อห้าร้อยหกสิบห้าแล้วคุณตัดผลต่างไป

คุณเศรษฐาจะบอกว่าไม่รู้เรื่องนี้
หรืออ้างว่าไม่รู้จักบริษัทที่มากู้เงิน หนึ่งพัน ล้านบาท

ถ้าหากว่านายเศรษฐาเป็นนายกรัฐมนตรี
หมายความว่าใครก็สามารถกู้เงินจากนายเศรษฐาได้
และข้อมูลนี้ก็จะเอาไปมอบให้สมาชิกวุฒิสภา
สวถ้าได้รับข้อมูลแล้วจะโหวตให้เศรษฐาเป็นนายก

คุณชูวิทย์ได้ระบุถึงตัวละครที่ใช้ชื่อว่าขงเบ้งหรือมิสเตอร์ที
คนข้างกายของนายเศรษฐาด้วยค่ะ
จะพูดถึงว่ายังไงไปฟังเสียงคุณชูวิทย์กันค่ะ

นายเศรษฐาทวีสินซึ่งเป็นกรรมการผู้จัดการแสนสิริ
ไม่ได้กระทำการซื้อตรงกับเจ้าของ
แต่ใช้เงินของตัวของผู้ถือหุ้นให้อนาวัต
เพื่อให้นอมินีกู้เงินโดยที่ไม่มีเครดิตไม่มีหลักฐาน

แสนสิริให้เงินอนาวัต
รปภกับแม่บ้านประชุมกัน นะ

แสนสิริเอาเงินจากประชาชน ดังนั้นอันนี้คือการโกงประชาชนโกงผู้ถือหุ้นนั่นเอง เนี่ยค่ะแล้ว
ระหว่างที่มีการแถลงข่าววันนี้ปรากฏว่ามันก็มีความชุลมุนเกิดขึ้นเล็กน้อยเพราะว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งเนี่ยคุณชูวิทย์ก็แถลงข่าวและพาดพิงไปถึงคุณสนธิลิ้มทองกุลผู้สื่อข่าวที่อยู่ในนั้นเนี่ยนะคะคุณชูวิทย์บอกว่ามีอยู่ส่วนมีอยู่จำนวนหนึ่งที่เป็นทีมงานของ
ส่วนที่นั่งฟังอยู่ด้วยก็ปรากฏว่าลุกขึ้นยืนแล้วก็เกิดการโต้เถียงกันขึ้นมา
ทำให้สุดท้ายแล้วเนี่ยคุณชุวิตก็เชิญผู้สื่อข่าวท่านนั้นเนี่ยออกจากห้องค่ะ
ออกเลย ออกเลย เฮ้ยเชิญออกเลย เชิญออกเลย ค่ะจังหวะนี้ค่ะนะคะซึ่งหลังจากนั้นเนี่ย
หลังจากคุณชุวิตแถลงข่าวเนี่ยนะคะก็ปรากฏว่า
ทางบริษัทแสนสิริออกแถลงการตอบโต้คุณชูวิทย์นะคะ
ยืนยันเรื่องการซื้อที่ดินที่ทองหล่อ
บอกว่าถูกต้องโปร่งใสและตรวจสอบได้
ว่าแสนสิริและบริษัทย่อยของแสนสิรินั้นกรรมการและผู้บริหารของบริษัทดังกล่าว
ซึ่งเป็นคนที่ขายที่ดินแปลงนั้นนะคะตามที่มีผู้กล่าวอ้าง
โดยแสนสิริซื้อที่ดินทองหล่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ในราคา หนึ่งล้านหนึ่งแสนบาทต่อตารางวา
แต่ตามที่มีการกล่าวอ้างบอกว่าแสนสิริซื้อที่ดินราคาแพง
ควรจะซื้อแค่ ห้าร้อยหกสิบห้า ล้านบาท หรือเท่ากับตารางวาละ หกแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้น
เป็นการพูดที่แสนสิริบอกว่าไม่สมเหตุสมผล
แสนสิริตอนนี้นะคะบอกว่าอยู่ระหว่างการพิจารณาดำเนินการทางกฎหมาย
ต่อผู้กระทำการบิดเบือนข้อมูลและทำให้ชื่อเสียงแสนสิริได้รับความเสียหาย
โดยแถลงการนะคะก็ลงชื่ออุทัยอุทัยแสงสุข
ประธานผู้บริหารสายงานปฏิบัติการบริษัทแสนสิริจำกัดมหาชนค่ะ